ถ้าใครติดตามบันเทิงไทยรัฐของเราอาจจะมีโชคก็ได้
แล้วถ้าใครดูข่าวของนักร้องแดนใต้คนนี้
น้องแกละน้องนงน้องแกละ เมื่อวาน เออ

โค้งสุดท้ายจำได้ไหมว่าเรามีตัวเลขจากปลายประทัด
ของพี่หญิงดวงจันทร์เนี่ยมาฝากด้วย ที่จุดเอาเลิกษ์เอาชัยในงานพิธีรำมโนราให้กับตายายโนราประจำปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตโอ้โห เออ
ปลายประทัดมีจำนวนเลขนะคะคุณผู้ชมค่ะดูมีสามศูนย์ตรงแปดห้าสามถ้า
ใครดูบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้บอกเลยโชคดีมาก แล้วเราก็นั่งดูเหมือนกันนะเมื่อวานนี้
เราทำไมโชคไม่ดีอะ เออสงสัยเราหลายเลขจัดนะคะ ไม่แต่เรามึนเลขอยู่ไง
โดยสามศูนย์มันตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัวเมื่อวานนี้
ซึ่งพี่หญิงบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
หลังจากออกสลากินแบ่งรัฐบาลไปแล้วนั้น
เกือบทั้งหมู่บ้านที่มาร่วมงานในวันนั้น
โอ้โห ส่งเสียงยินดีด้วยความดีใจกรี๊ดกันลั่นสนั่นตำบลกันไปเลย
เพราะว่ารับทรัพย์กันไปแบบเต็มแต่เจ้าตัวนั้นเอ้าไม่ได้ซื้อ

พี่ขาเหมือนพวกหนูเลยหนูอ่านข่าวพี่ตลอด
แต่พวกหนูไม่ได้ซื้อใครซื้อยินดีด้วย
ก็บอกแล้วอย่างที่พี่แจ๊คบอกให้ดูบันเทิงไทยรัฐ
ไปต่อกันดีกว่าค่ะเช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวลูกสาวพญานาคลาล่าขวัญนภา
คนนี้ถ้าใครที่ติดตามงานบุญของเธอในช่วงเช้าก่อนออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะ
ที่ได้จัดพิธีบวงสวงพญาศรีอนันตนาคาราช
เอาเลิกเอาชัยผลิตภัณฑ์ของตัวเธอเองก็น่าจะได้รับทรัพย์ไปเต็มๆเหมือนกันค่ะ
พอได้มีการจุดทูปตัวเลขสองอันแรกคุณผู้ชมค่ะมีเลข

ต้องบอกว่าเริ่มกลับมามอบโชคให้กับแฟนคลับอีกแล้วนะคะหลังจากห่างหายไปนาน
ห่างหายไปนานไม่ใช่อะไรไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่
ไปทำบุญก่อนนะคะไปนึกเลขก่อนเดี๋ยวบุญเดี๋ยวหนาแน่นค่อยมาให้โชคแฟน
ไปต่อดีกว่าฝั่งผู้ชายกันบ้างเจ้าพ่อน้ำสองดีกว่ามนศิษย์คำสร้อย
ตัวเลขจากการล้วงหายหน้าหุ่นแม่พึ่งที่สิบสามหุ่นที่สิบสาม
ในงานคอนเสิร์ตลำลึก สามสิบเอ็ด ปีแม่พึ่งพุ่มพวง ป้า สามศูนย์แปด
เข้าให้คุณผู้ชมเข้าเป้าให้โชคนักเสี่ยงโชคไปเต็มเหมือนกัน
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าตัวล้วงหายได้เลขสามศูนย์แปด เป๊ะอยู่เชอรี่ เป๊ะอยู่นะขวัญ
ซึ่งบางคนก็อาจจะซื้อสามตัวหรือบางคนก็อาจจะซื้อสองตัวก็ได้
ถ้าเขาเล่นเป็นนะนะแล้วก็สำหรับพี่มนต์สิทธิ์เองก็รับโชคจากลอตเตอรี่ไปสี่ใบเหมือนกัน
ไม่บอกกันเลยของพวกนี้ แล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าซื้อทั้งหมดกี่ใบ
นั่นแหละสิเพราะว่าที่โชว์ก็ไม่ใช่เออนะคะทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวกันบ้างดีกว่า
ใบเฟิร์นสุธิยาค่ะเมื่อวานนี้ดวงเฮงจริงรับทรัพย์กับเขาเหมือนกัน
โอ้อยากให้แจ๊กกะลินใส่ชุดนี้ เออมดปีกโอ้หางยาว
ใบเฟิร์นไม่ได้เกิดหรอกถ้าแจ๊กกะลีนใส่ เพราะเรามาเป็นใบหนาดแทน
เราแซวตัวเองเออ จากการไปร้องเพลงในงานลำลึกแม่พึ่ง
แล้วก็ได้ไปล้วงลูกปิงปองขอโชคจากแม่พึ่ง
ซึ่งลูกสาวลูกทุ่งสาวคนนี้ล้วงได้เลขเจ็ดสองนี่คนนี้มาแรง
ตรงเหรอก็ออกนี่เมื่อวานใช่ไหม ซึ่งมันไปตรงกับสองตัวท้ายในรางวัลที่หนึ่งก็คือ สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง
ซึ่งแฟนเพลงของสาวใบเฟิร์นก็ที่ดูคลิปในวันนั้นเนี่ย
แล้วตั้งใจไปหาซื้อเลขท้ายสองตัว

รางวัลที่หนึ่งอันนี้แหมโชคใครโชคมันจริง
สาวใบเฟิร์นค่ะบอกว่าทุกปีเนี่ยนะ
ก็จะไปร้องเพลงในงานลำลึกให้กับแม่พึ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวปีหน้าเรือนขวัญแจ๊กกะลีนเชอรี่จะไปบ้าง

แล้วก็จังหวะคือแบบสองปีที่ไปอะค่ะ
คือเสี่ยงดวงเราได้ตลอดเลย
ใช่กลับมาก็คือปัง
ก็คือได้เลขอย่างที่เห็นเลย
จริงนะคะส่วนคนนี้ไม่ได้มอบโชคให้แฟนคลับแต่ว่ามอบให้คนใกล้ตัวค่ะ
นี่คุณจ๊ะนงพนีซื้อลอตเตอรี่ให้แม่บ้านหนึ่งใบปรากฏว่าโอ้โหคุณผู้ชมถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองศูนย์สองกรี๊ดเลยสิ

เอาเป็นว่างวดหน้าส่งตรงมาทางนี้เลยนะคะ
อะต่อกันที่ลูกทุ่งสาวและนางเอกลิเกชื่อดังพี่จิ้งหรีดขาวค่ะ
คนนี้บอกเลยนะคะรับทรัพย์แทบทุกงวด
วดนี้รับไปเต็มตามที่โชว์เลยค่ะ
โดยพี่จิ้งหรีดขาวนะคะถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวก็คือ ห้า หนึ่ง เก้า และหก
จำนวนสี่ใบใบละ สี่พัน บาท

โอ้โหยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เพราะยังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกสองใบสี่พันบาท
รวมทั้งหมดก็คือ สองหมื่น บาท
เช่นเดียวกับสองหนุ่มหล่อลูกทุ่งคนนี้เลย

บอกเลยหล่อขึ้นกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าถูกลอตเตอรี่กับเขาเหมือนกันค่ะ
โดยครูเต้ยนะคะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่ใบ
แต่ว่าเป็นแผงขนาดนี้ตอนแรกดิฉันก็นึกว่ามาขายเองนะคะ

แต่สำหรับลำเพลินบอกเลยคนนี้ปังมาก
ละครก็กำลังดังแล้วไม่พูดเยอะนะจ๊ะ
นี่เสยผมโพสต์โชว์เลยจ้า

บอกเลยว่าอิจฉาเจ้าหลาย
เพราะว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวถึงเก้าใบด้วยกัน
รับไปหน่อนะคะก็แค่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะ
รับทรัพย์กันทั่วหน้า คือเก๊กแท้นอ โอ้
แบบว่าโพสต์แบบว่าโอ๊ยอวดปะนาน

ก็เช็คนิดนึงสภาพจิตใจเป็นยังไงนะคะ
ดิฉันมีมีแววสงสัยนิดนึง

เหมือนแบบเตือนใจตัวเองทำงาน

ภาษาอังกฤษคือ work work.

แคปชั่นบอกว่าจุดทูปหลังจากสลากินแบ่งรัฐบาลออกนะคะ

เราด้วยนะคะพวกเราก็เหมือนกันตื่นมาทำงานอีกสิบห้าวันก็สู้กันใหม่
ละกันนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกไปสลากกินแบ่งรัฐบาลออกกันไปเมื่อวานนี้นะคะหลายคนบอกว่าลองเก็บสถิติตัวเลขกันไหมเพราะว่าเคยติดตามบันเทิงไทย